ทีนี้เดี๋ยวดิฉันจะพาไปดูศิลปะบนกำแพงวัดที่อายุเก่าแก่หกร้อยกว่าปี
วัดนี้เป็นวัดดังวัดเก่าแก่ ใช่นี่คุณผู้ชมโปรยไปแบบนี้นี่
คุณผู้ชมถามว่าคุณอาริยาคุณอริยาจะพาไปดูภาพจิตกรรมฝาผนังเหรอ
อะเดี๋ยวลองดูเองค่ะนี่โอ้โหท่านเจ้าอาวาสพามาดูเลย
นี่ไม่ใช่แล้วล่ะ มือบอลแน่ๆเลย ถอนหายใจก่อน ใช่ค่ะคุณผู้ชม
คือมาพ่นสีสเปรย์เหรอบางคนเขาบอกว่าเป็นอะไรนะ
กราฟิตี้เหรอ หรอแต่นี่กำแพงวัดนะ
แล้วมันไม่เหมาะไม่สวยนะ คุณ ก็ใช่อะสิเนี่ย
ไปคุยกับพระครูประหลัดอานนท์วิสุทธโธค่ะท่านเจ้าอาวาสนะ
บอกว่าก่อนนักข่าวจะมาอาตมาเนี่ย ถอนหายใจไปแล้ว ครับ
ท่านเจ้าอาวาสวัดล่ามช้างอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
วัดนี้เนี่ยนะจริงเป็นวัดเก่าแก่อายุหกร้อยกว่าปีอะ
คุณคิดดูสิแล้วทำไมกำแพงวัดถูกมือบอลเนี่ยมาขีด

แล้วเอาจริงนะคือมันเดือดร้อนไปทั่ว

แล้วเขาก็มาพ่นตาสัญลักษณ์อะไรของเขา

ก็คืออย่ามาพ่นกราฟิตี้บนนี้เถอะ

นี่ค่ะซึ่งพอเห็นแบบนี้
ทางวัดเองนะพยายามลบพวกรอยแบบนี้ออกค่ะ

อาตมาก็ต้องให้ลูกศิษย์วัดมาขูดขูดขูดปูนออก
แล้วก็โป๊ปูนใหม่แล้วก็ต้องทาสีใหม่
ก็นี่พอโป๊ปูนใหม่ขาวเนียนนี่ชอบเลย
มาพ่นใหม่มาระบายใหม่มาเขียนใหม่แบบนี้ค่ะ

ว่าคนมาพ่นเป็นชาวต่างชาติแต่ก็ตามตัวไม่ได้

เจ้าอาวาสบอกว่าไม่รู้คนไทยหรือคนต่างชาติ
เดี๋ยวลองฟังเจ้าอาวาสหน่อยดีกว่าค่ะครับ
ฝรั่งหรือว่านักท่องเที่ยว สามารถมาดูแล้วเป็นเป็นศิลปะอย่างนี้อย่างอย่างนี้อย่างนี้น่าน่าน่าดู แต่ถ้า
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งงงนะภาพที่เห็นเมื่อกี้สวยอันนั้นคือมีคนมาขอว่า
ตุ๊เจ้าเนี่ยบอกว่าอย่างเมื่อกี้ที่เป็นภาพช้างเนี่ย
อย่างนี้รับได้มันงามเนอะ
นักท่องเที่ยวมาจะได้ถ่ายรูปตรงนี้ได้
แต่นี่ถ้าช่องขวาเนี่ยบัดได้เลยนะ

ไอ้คำเขียนอย่างเนี่ยบะฮู้เนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะวาดแบบสวย

รูปอะไรที่เกี่ยวกับแบบในวรรณคดีหรือเกี่ยวกับพุทธประวัติอะไรเนี่ย
ติดต่อวัดได้เลยเดี๋ยวยินดี
แต่ถ้าเกิดจะมาพ่นแบบมันไม่งาม

ต้องมาขูดกำแพงกันเองทาสีกันใหม่